อย่างเหตุการณ์นี้เป็นเหตุที่พี่เขยเนี่ยคว้าปืนลูกซองจ่อยิงน้องเมียของตัวเองบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าฝ่ายของพี่เขยเนี่ยเขามีปัญหาทะเลาะกันมาสะสมมีปากมีเสียงกันมาตลอดนะคะ
จนกระทั่งข่มขู่น้องเมียบอกว่าเดี๋ยวจะเอาปืนมายิงแล้วก็ยิงจริงนะคะ
ตำรวจตอนนี้กำลังเร่งไล่ล่าตัวพี่เขยรายนี้มาดำเนินคดีอยู่ค่ะ
ตำรวจสพนาแกจังหวัดนครพนมพร้อมตำรวจชุดสืบสวนเข้าเก็บหลักฐานบริเวณจุดเกิดเหตุ
พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลศรีชมพูอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
หลังช่วงเย็นวานนี้ค่ะ มีเหตุพี่เขยในใช้ปืนลูกซองยิงน้องเมียจนบาดเจ็บสาหัส บริเวณหน้าอกและก็แขนซ้าย
ในที่เกิดเหตุตำรวจพบปลอกกระสุนปืนลูกซองสีเขียวจำนวนสี่นัดตกอยู่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว
โดยหลังเกิดเหตุตำรวจสภนาแกนะคะ ประสานกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพ เร่งนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอำเภอนาแก
ทราบชื่อคือนายธนุขรแสนสุภาอายุ สามสิบหก ปี
ขณะที่ผู้ก่อเหตุทราบจากพยานแวดล้อมว่าเป็นพี่เขยของผู้บาดเจ็บนี่แหละค่ะ
ชื่อนายพนาวันเมืองสุวรรณอายุสี่สิบปี
จากการสืบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายพนาวันเคยมีปัญหาทะเลาะส่วนตัว
เรื่องส่วนตัวในครอบครัวกันอยู่บ่อยครั้งกระทั่งนายพนาวันซึ่งเป็นพี่เขยเนี่ย
ไปทะเลาะกับนายธนุขรหรือว่าเป็นน้องเมียเนี่ยนะคะมีการท้าทายว่าจะทำร้ายร่างกายกันด้วย
จนนายพนาวันข่มขู่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาปืนมายิง
จากนั้นไม่นานฝ่ายพี่เขยนำปืนลูกซองมาเจาะยิงจริงนะคะ
โดยน้องเมียของตัวเองเนี่ยถูกยิงไปสามนัด
ขณะที่นั่งอยู่ใต้ถุนบ้านและยังมีการยิงขู่ลงพื้นอีกหนึ่งนัด
เพื่อไม่ให้คนเข้ามาช่วยก่อนจะหลบหนีไปค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
ซึ่งถ้ายังไม่มีการติดต่อขอเข้ามอบตัวเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็จะดำเนินการเสนอให้สารออกหมายจับต่อไปค่ะ